ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความยากจนไม่ได้ส่งผลกระทบถึงแค่ตัวเรา
แต่จะส่งผลกระทบถึงชีวิตความเป็นอยู่รวมถึงอนาคตทางการศึกษาของลูกหลานด้วย
ซึ่งครอบครัวที่เผชิญกับภาวะนี้จะมีคนที่เสียสละเพื่อคนอื่นในครอบครัว
เช่นเดียวกับครอบครัวที่มาในวันนี้เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ผมน่ะได้เรียนแค่ชั้นป .สี่ พ่อแม่ผมยากจน

ผมได้ไปโรงเรียน ผมเลยไม่ได้เรียน

การจะเรียนหนังสือมันใช้เงินเยอะ
ปู่ไม่มีเงินให้หนูเรียน ปู่ขอโทษหนูด้วย
พอมาถึงรุ่นหลานของผมพ่อแม่ของเขา
ก็มาทิ้งพวกเขาให้เป็นภาระของผม
ผมต้องพยายาม ดิ้นลนทำงานหาเงิน
เพราะผมไม่อยากให้ประวัติศาสตร์เป็นซ้ำรอย
เหมือนผมที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
ผมอยากให้หลานของผมมีความรู้มากกว่าผม

แต่มังคุดไม่มีราคาเลยเก็บไม่ได้เงิน
ผมก็เลยค่อนมังคุดทิ้งไป แล้วก็หันมาปลูกทุเรียน
ปลูกล่าสุดนี่ลงทุนไปกู้เงินธกสมาห้าแสน
รายได้จากการทำสวนก็ใช้หนี้ไม่หมด
ใช้แค่ดอกอย่างเดียวก็ต้องค้างทกศไว้อีก
ทุกวันนี้ไอ้เงินกินเงินใช้ก็คือเป็นยามไปนอนเฝ้าที่โรงเรียน
ก็เดือนสามพันห้า

ผมก็ไม่กล้าเดินตัวก็เอาไฟส่งไกลๆดูเอา

คนกรีดยางหัวปวดมาผมก็มีการตกใจเหมือนกัน
หลานสี่คนนี่เป็นลูกของลูกชายผมครับ

ผมจบป หก แล้วโรงเรียนข้างบ้าน
โรงเรียนมหนึ่งอยู่ไกลจากบ้านผมประมาณห้าโล
อย่างนี้ก็ต้องใช้เงินเป็นค่ารถ
ปัญหากับปู่คือปู่ไม่มีเงิน
ก็บอกเขาว่าปู่ไม่มีตังค์นะ

ชีวิตเราไม่เหมือนเขาอะลูกนะ
การจะเรียนหนังสือมันใช้เงินเยอะ

หลานอยากจะเรียนแต่หลานก็ไม่ได้เรียน

ว่าเพื่อนได้เรียนแต่ทำไมผมไม่ได้เรียน
แต่ก็เข้าใจปู่ว่าต้องเลี้ยงหลานทั้งสี่คนครับ

ผมก็รับรู้ปัญหาของครอบครัวครับ
รู้ว่าทำไมถึงไม่มีเงินส่งผมไปเรียน
ครับแค่มีเงินกินไปทุกวันก็พอแล้วครับ
พอผมไม่ได้เรียนต่อผมก็ออกมาทำงานช่วยปู่ทำสวนครับ
ช่วยทำทุเรียนใส่ปุ๋ยสอยแขนงครับ
เวลาผมไปทำงานในสวนเขาก็เข้าไปช่วยผม
มีคนมาจ้างไปทำงานเขาก็ไป
ไปช่วยเก็บทุเรียนบ้าง
ได้เงินมาทุกวันเขาก็เอามาใช้จ่ายในบ้าน
เขาให้ปู่ไว้ เอาไว้เลี้ยงน้อง
พอผมมีงานทำเรื่อยผมก็มีรายได้ครับ

ผมผมก็เลยไปสมัครกศน.

ห้า อายุสิบเอ็ดขวบ
อีกสองปีมันจะไปเรียนปมหนึ่งเนี่ย
ปู่ยังคิดว่าจะมีเงินให้เขา

พอวันหยุดผมก็ช่วยปู่ทำงานสวนทุเรียน
เวลาปู่แต่งกิ่งต้นทุเรียน
ผมก็ไปช่วยเก็บไม้ครับ

ผมชอบวาดรูปวิวแถวบ้านผม

เออ เออ โอ้
ส่วนหลานสาวคนที่สามของผมเนี่ย
ชื่อแอมเป็นผู้หญิงคนเดียวเลย

เขาก็มาช่วยในงานบ้านทำกวาดบ้านมั่ง

เวลาหนูอยู่บ้านหนูชอบช่วยปู่ทำงานบ้านด้วยค่ะ
ส่วนหลานคนเล็กของผมชื่ออ๋อม
อายุหกขวบแล้วเรียนอยู่ปหนึ่ง

ส่งไปสวนก็ตามไปเรื่อย
แล้วเขาก็ไม่เคยเรียกร้องเอาของเล่นใดๆทั้งสิ้น
ตอนปู่เขาไปสวนทุเรียน
หนูก็ขอเขาไปด้วยครับ
หนูช่วยปู่เก็บกิ่งทุเรียนที่เขาตัดมา
ผมก็จะไปปีนต้นมังคุดเก็บมังคุดครับ
หนูรักปู่มากเลย
ปู่ชอบซื้อน้ำเขียวมาให้กิน

ตอน

ปู่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยครับ

เพราะปู่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็ก
หนูรักปู่มากเลย
คำที่ปู่สอนผมแล้วผมยังจำได้

ได้เรียนกันทุกคน

จะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนตัวปู่

ผมก็จะพยายามทำงานหาเงินครับ
ช่วยปู่กับย่าส่งน้อง

หลานของปู่เป็นของลูกชายคนเดียวเลยไหมฮะ ลูกชายคน
เดียวครับผม พ่อเดียวแม่เดียวกันหมดครับผม มาอยู่กับปู่ตั้งแต่

ครับเกิดมาในบ้านอยู่ในบ้านกันทุกคนเลยครับ
เอาแล้วพ่อแม่เขาล่ะครับคุณปู่ขอโทษ
พ่อแม่เขาก็แยกทางกันครับ
แล้วยังได้แวะเวียนมาหาบ้างไหมเด็ก

อาชีพส่วนของผมก็คือรับจ้างทั่วไปแล้วก็มีสวนทุเรียนตัวเองบ้างนิดหน่อยครับ

ครั้งแรกผมปลูกมังคุด

มาสิบปีไปไม่รอด
ขาดทุนทุกปีผมเลยตัดสินใจโค้น

เพิ่งได้เป็นลูกปีนี้ปีแรก
เก็บขายไปได้ประมาณไม่ถึงตันนะครับ
ก็เงินที่จะขายทุเรียนได้มา
ผมก็เอามาใช้หนี้ทกศด้วย

กู้มาทั้งหมดก็สิบกว่าปีแล้วครับ
มันก็ไม่ได้ทุเรียนก็เพิ่งจะมีผลปีนี้ปีแรก

พวกผมยังตรงได้แค่ดอกครับ
แล้วรายได้มันไม่พอกันใช้จ่ายอย่างนี้ดูแลกันยังไงครับ
ก็ไปรับจ้างเสริมเติมแล้วก็รายได้จากการที่ครูเขามา อยู่เวรแล้วก็ติดธุระ
เขาก็จ้างผมไปนอนเฝ้าที่โรงเรียนครับ

ครับผม เป็นยามเฝ้าโรงเรียน
ตอนกลางคืนผมก็ออก เอาหัวไฟส่ง ดูว่าโรงเรียนมีคนมาแอบมาเข้ามาขโมยงัดของหรือเปล่า
ผมก็เอาหัวไฟส่งดูตอนกลางคืน ผมก็มีการกลัวบ้างกลัวผี

ผมว่าบางครั้งผีก็น่ากลัวมากกว่าคนนะครับ

กลัวยังไงผมก็ต้องสู้อะครับ ทำเพื่อหลานให้ผมนี่แหละครับ
กลัวหลานจะอดให้หลานได้มีเงินกินแล้วมีเงินใช้แล้วได้เรียนหนังสือครับผม
สู้กันจนสุดตัวแล้วแต่ก็มี หลานที่รักหนึ่งคนนะครับที่ ต้องออกโรงเรียน

ก็ผมจบจากป หก ปู่เขาไม่มีเงินในการส่งผมเรียนต่อมหนึ่งครับ ครับผมก็เลยต้องหยุดเรียนแต่ ตอนนี้ผมก็ได้ไปเรียนกศนครับ
กว่าที่จะเข้าไปกศนได้อะลูกคือหยุดกี่ปี

ตอนนั้นปู่ตัดสินใจอยู่นานไหมที่จะบอกกับหลานว่าโอมต้องออกก่อนนะลูก
ผมก็คิดอยู่นานเหมือนกันนะครับว่าจะทำยังไง จะให้เขาออกดีหรือจะให้เรียนดี
ไปมาหันมาเห็นน้องอีกสามคนยังเรียนอยู่ ผมเลยตัดสินใจ บอกให้เขาออกก่อน
เพราะปู่ไม่ไหว จะหาเงินมาเลี้ยงกินอยู่ก็ไม่พอแล้วผมเลยให้เขาหยุดเรียนก่อนครับ
แล้วพอปู่เข้ามาปรึกษาอย่างนั้นโอมรู้สึกยังไงบ้างลูก
ตอนแรกที่ปู่มาบอกผมก็รู้สึกเสียใจว่าเพื่อนได้เรียนแต่ทำไมผมไม่ได้เรียนครับ
อีกใจหนึ่งก็เข้าใจปู่ครับว่าเขาไม่มีเงินส่งเราเรียนต่อในชั้นมหนึ่ง
มันไม่มีขนาดไหนลูกครอบครัวของเราลูก
มันไม่มีขนาดไหนไม่มีถึงกับบางวันก็ต้องอดข้าวครับ
ระหว่างที่โอมนะครับไม่ได้
แต่เขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
โดยที่เขาก็ไม่หยุดนิ่งนะครับคุณผู้ชม
โอมหางานทำช่วยทำงานทุกอย่าง

สอยแขนงตัดเชือกทุเรียน

ระหว่างที่ทำงานกับปู่โอมรู้สึกยังไงลูก

แต่ก็ช่วยปู่ครับเบาภาระครอบครัว

จากในส่วนของเราแล้วเห็นบอกว่าไปทำงานรับจ้างด้วย
ครับรับจ้างก็ยามว่างก็มีคนมาจ้างไปทำส่วนอื่นครับ
แล้วผมก็มีไปทำยกปลาส่งตามร้านครับ
มีคนเขาสั่งปลาครับแล้วเราก็ไปตักปลาไปส่งเขาอะครับ

ทำได้ประมาณสองเดือนครับ
ผมได้ค่าจ้างมาเดือนละสองพันห้าครับ

ผมก็ให้ปู่ครับให้ปู่เก็บไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ผมก็เก็บไว้เรียนอีกครึ่งหนึ่งครับ
แล้วตอนนี้เรียนมาถึงระดับไหนแล้วลูก

ครับเพราะ มันจะเรียนมละสามปีครับ

ตอนนี้ผมเรียนมต้นได้สองปีครึ่งแล้วครับ

มาถึงออมบ้างออมกี่ขวบลูกปีนี้

เห็นบอกว่าบางวันบ้านเราก็ไม่มีข้าวกิน
ลำบากไหมลูกหนูว่าบ้านเราลำบากไหม

รู้สึกยังไงบ้างครับที่เกิดมาในครอบครัวที่ไม่พร้อม
บางวันก็รู้สึก

ชินแล้วครับโถลูก
แต่เวลาไปสวนไปอะไรอย่างนี้ออมก็ไปช่วยปู่ใช่ไหมลูก

บางวันก็เก็บกิ่งไม้ครับ
ทำอะไรได้ทำนะลูกนะปู่ก็จะได้เหนื่อยน้อยลงนะลูก
อย่างน้อยเนี่ยเก็บใบไม้ใบย่าอะไรช่วยกัน
ถือว่าเป็นการเล่นของเราไปนั่นแหละลูก
แอมหลานสาวคนเดียวเลย

ลูกเหรอ แอมนี่ช่วยอะไรบ้างลูกอยู่ที่บ้าน

เดี๋ยวเทอมหน้านี้เอาเลขตัวเดียวมาให้ได้เนอะได้ไหม
สักที่เก้าก่อนได้ไหม ได้ไหม
ดูนะ นี่น้องแอม
สาวน้อยนี่นะจริงแล้วนี่ก็ยังช่วยนอกจากงานบ้าน
แล้วลูกเห็นบอกว่าก็ยังมีช่วยปู่หารายได้พิเศษด้วยไป
จ้างล้างจานด้วยเหรอ มีไหม รับจ้างที่ไหนลูก มีค่ะ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวป้าไก่ค่ะ หนูไปวันไหนอะลูก แล้วเวลาหนูไปล้างจานหนูไปกับใคร เสาร์อาทิตย์ค่ะ

คว่ำจานแพงกว่าอีกฮะ

แอมเขาให้เยอะ
พี่สาวเขาอยากให้
แล้วทำไมถึงต้องตัดสินใจไปช่วยพี่

ง่าย ใช่ไหม
แล้วพอเราได้ทำงานแล้วเราก็รู้สึกดีใช่ไหมลูก
ดีเพราะว่าเราได้ยี่สิบเปล่า

ช่วยกันเนอะช่วยกันนะลูกเนาะ
อะไรก็ได้ลูกที่มันทำแล้วมันดี

ทำไปลูกวันละนิดละหน่อยนะลูกนะ
ปู่ครับที่เรามารายการเกมต่อชีวิตในวันนี้
จริงแล้ววิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราคืออะไรครับ
ก็เรื่องการเป็นหนี้สินนี่แหละครับแล้วก็หลานทั้งหมด

เพราะว่าผมทำงานคนเดียว
เงินไม่พอใช้ไม่พอใช้จ่ายในครอบครัว
หนี้ตอนนี้ก็หนี้ทกศนี่แหละครับ

เพราะว่ามันหนี้เยอะมากเงินคนจนนี่มัน
สำหรับผมนี่มันเยอะมากจริงๆ

ผมไม่รู้จะหาเงินตรงไหน เอาไปใช้หนี้เขา
แล้วถ้าวันนี้ครับ ได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ย
คิดว่าจะนำเงินนี้ไปใช้ตรงส่วนไหนก่อนเลยที่จำเป็นที่สุดเลย
ถ้าจำเป็นที่สุดเลยผมก็ต้องขอเอาไป

อันดับแรกเอาไว้ให้หลานได้เรียนกันก่อน

ผมอยากจะทำให้ดีที่สุด

การแสดงออกของความรักอาจไม่ใช่แค่คำพูด

แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า
ใครคนหนึ่งรักเรามากเพียงใด
สามารถดูได้จากความเสียสละที่ใครคนนั้นทำเพื่อเรา
เหมือนอย่างที่โอมเสียสละเพื่อทุกคนในครอบครัว
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของปูรัฐ
จากจังหวัดระยองให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตครับ
มังคุดใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัม
จำนวนสิบหกถุงภายในเวลาสามนาที